ต่อเรื่องราวของเด็กติดเกมกันหน่อยนะฮะ
สมัยนี้เยาวชนนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยจะได้
เล่นเกมออนไลน์แล้วก็แพ้หัวร้อนขึ้นมา
พอแม่กับอาม่าไปห้ามก็มีปัญหาปากเสียงกัน
สุดท้ายเหมือนแม่ไปทำหูฟังเขาพัง
คุณผู้ชมเขาเอามีดอิโต้ขู่จะฟันแม่ตัวเอง
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปภาพเหตุการณ์นี้ก่อนครับ

ค่ะบอกว่าอยากให้กูเจอมาในชีวิตจริง
แล้วก็ดูสิทุบหน้าจอคอมแบบนี้

เพราะความแค้นหลังเล่นเกมแพ้ถูกยิง

แล้วก็ถูกเก็บของในเกมไปหมดคลัง

ปลอบแต่เด็กคนนี้ก็ไม่ฟัง
หน่ำทุบจอคอมทุบคีย์บอร์ดจนพัง
พร้อมขู่ทำร้ายคู่แข่งอย่างที่ได้ยิน

อารมณ์ของเด็กคนนี้ยังประทูขึ้นไปเรื่อย

หยุดได้แล้วแต่เด็กคนนี้กลับไม่สนใจ

มาฆ่านะฆ่าอาม่ากับแม่ด้วยนะ

อย่างนี้ พี่มาอยู่ไหนอะ แม่เราของ แล้วมันทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวทำอย่างนี้สิมันไม่ดีของเราเสีย ทำไมอะ เดี๋ยวกูจะเอามีดไล่ฆ่าพวกมึง
โอ้โหเดี๋ยวตายอาม่า

ไม่น่าเชื่อนะฮะสุดท้ายเนี่ย
แม่ของเด็กอดรนทนไม่ไหว
เอาหูฟังมาแล้วพูด

แล้วก็เครื่องลงพื้นโอ้โห
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมลูกชายโกรธกว่าเดิมอีก

เมื่อเห็นหูฟังพังแล้วก็หันไปหาแม่
ถามแม่ว่าอยากตายเหรอ

อยากตายเหรอแล้วคลิปก็ตัดไป

นี่นะเป็นสิ่งที่เด็กคนนี้พูดกับแม่นะ
แล้วคือถืออิโต้อยู่ในมือเลยค่ะ

ทีนี้คุณผู้ชมตอนนี้ค่ะ
คลิปนี้มันแชร์ไปเยอะมาก

มันเป็นผลกระทบที่เด็กติดเกม
บางคนก็บอกว่าน้องคนนี้ป่วยหรือเปล่า

เลยเลยแกล้งน้องเหมือนกับบูลลี่น้องเอา
มาจนทำให้น้องควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ครับ

เพราะว่าน้องเขายังเป็นเยาวชนอยู่ด้วย

บางทีมันอาจจะเป็นการทำให้กระตุ้น
ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคม
นั่นสิครับ แต่ทีนี้หัวหน้าทีมเล่นเกม

เป็นเพราะว่ามีคนที่เล่นเกมไปแกล้งน้องคนนี้

รวมถึงบอกน้องด้วยว่าแบบน้องต้องใจเย็น

แต่ทีนี้ค่ะพอเราเห็นคลิปนี้แล้วคุณผู้ชม
ล่าสุดเนี่ยมันมีออกมาอีกคลิปนึงนะ
เป็นคลิปที่น้องคนนี้เหมือนทุกอย่างมันสงบแล้วเนี่ย

ขอโทษจากใจจริง

สั่งได้นะ นี่คุณผู้ชม คือคือเขาบอกว่า เห็นแบบนี้เราก็สบายใจขึ้น

ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาประมาณ สองสาม วันแล้ว
แล้วน้องก็ยอมรับว่าป่วยต้องกินยาวันละสี่เมตร
แต่สาเหตุมันก็มาจากเรื่องที่หัวร้อนไง
แล้วพอยิ่งคุณแม่ไปเหมือนกับด่าเพื่อนในเกม

บอกว่าอยากให้ลบคลิป
เพราะว่าตอนนี้ตัวน้องไม่กล้าออกจากบ้าน

ถ้าเกิดเจอเด็กคนนี้ที่ไหนจะกระทืบเลยแบบนี้

เต็มเห็นหมดทุกอย่างเห็นภาพอาม่าด้วย

แต่สุดท้ายแล้วฝากเตือนคุณผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
อย่าปล่อยให้ลูกหลานเล่นเกมนานข้ามวันข้ามคืน
เขาจะถูกบางสิ่งบางอย่างหล่อหลอมเขาเป็นแบบนี้

สั่งได้มากกว่ากันระหว่างแม่กับเกมอะไรแบบนี้นะฮะ
ตายแล้วดูคลิปนี้ก็เครียดเหมือนกันนะคุณผู้ชมอยาก